วันนี้เราจะเริ่มกันเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานอีกแล้ว
ถึงขั้นสูญเสียเลยครับที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
เกิดเหตุตึกถล่มทับคนงานก่อสร้างเสียชีวิตหนึ่งศพ
ขณะก่อสร้างเลยนี่ฮะที่ยุบลงไปเห็นไหมครับโอ้โหใหญ่นะน่ะ
ตรงนี้เป็นอาคารอเนกประสงค์ครับคุณผู้ชมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสอง
จังหวัดพิสุนโลกครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่เช้าเลยครับ
เจ็ดโมงครึ่ง กู้ภัยไปตรวจสอบเหตุตึกถล่มในพื้นที่ก่อสร้างสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสอง
ภาคเหนือจังหวัดพิสุนโลกตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิสุณโลกครับ
โอ้โห ชาวบ้านกู้ภัยเขาต้องไปช่วยเหลือลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บ
เป็นคนงานชาวกัมพูชาสามคนส่งโรงพยาบาลวังทองไปก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็ไปพบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเป็นคนงานชายสัญชาติกัมพูชาเช่นกัน
สภาพถูกคานเหล็กนะครับแล้วก็ปูนหล่นทับเนี่ยครับสภาพศพของเขา นายพานุ
บังคลันเป็นกู้ภัยเล่าบอกว่าหลังเกิดเหตุได้รับแจ้งว่ามีผู้สูญหาย
หนึ่งคนครับก็เลยร่วมกันกับคนงานเนี่ยระดมกันค้นหากระทั่งพบว่า
ผู้สูญหายเสียชีวิตในสภาพคว่ำหน้าไปตรวจที่ร่างกายไม่พบชีพจร
แสดงว่าเสียชีวิตแล้วครับ นายพรพจน์จุธากูลนายช่างชำนาญงาน
ผังเมืองอบตสมแขเข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุของอาคารถล่ม
เป็นเรื่องครับเป็นเรื่องยังไง อาคารนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
คุณผู้ชม ยังไม่ได้ขออนุญาตจนเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ
มีเพียงหนังสือแจ้งว่าจะดำเนินการก่อสร้างแต่ยังไม่ได้ยื่นแบบ
ส่งไปที่อบตสมแข อบตสมแขยังไม่ได้รับแบบอาคาร
มาเกิดเหตุสลดนี้ซะก่อน จึงต้องห้ามใช้อาคารดังกล่าวไปก่อนนะครับ
จนกว่าจะดำเนินการส่งใบอนุญาตก่อสร้างให้อบตสมแข
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุอาคารก่อสร้างถล่มนะครับ
จะตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วจะเชิญตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
มาสอบปากคำเพิ่มเติมครับ ค่ะ